พี่ฮายยกมือไหว้เพราะไปทำบุญกระถินมาแล้วก็ไปเหมาไปกวาดลอตเตอรี่มาเยอะ
สุดท้ายพี่ฮายไม่โบ๋นะจ๊ะลองดูค่ะ

จากงานบุญกระถิ่น ก็หยิบได้ตรงเป๊ะรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ ครับ
รับทรัพย์ไปหกล้านก็พาครอบครัวไปปลดปล่อยหนี้สินนะเอาไปปลดหนี้
แล้วก็พาไปฉลองกันโอ้โหพี่ลูกสาวนี่คือมือดีมากเลย
ขอมาเลี้ยงสักคืนสองคืนช่วงใกล้วันที่หนึ่งวันที่สิบหกได้ไหมคะ
ดี๋ยวพี่พาไปกินขนมนะ เออ แล้ว
ให้หยิบลอตเตอรี่ให้นะดอมหน่อยนะลูก
ดูสาวกรีดยางไปแล้วอีกคนนึงที่ดวงเฮงเหมือนกันค่ะ
สุโขทัยเจ้าของร้านขายของชำ
นี่คุณพี่บังออนขุมเพชรนะคะอายุหกสิบหกปี

ก็บอกแล้วอันนี้คือเป็นเทพสตรี
เทพสตรีคือแบบปังดวงกำลังมาแรงค่ะ
หยิบลอตเตอรี่จากแม่ค้าเร่รับโชคเน้นเลย
ล้านเป็นเศรษฐินีชั่วข้ามคืนเลยนะจ๊ะ